มาดูประเด็นของเรื่องน้องจีน่านะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในความสงสัยแล้วก็จับตาของประชาชนอยู่
เพราะอยากจะรู้ว่าใครอุ้มอุ้มไปไหนและจะเอาไปทำอะไร
น้องจีน่านะครับคดีนี้ยังไม่จบ
ตำรวจเมื่อวานนี้สอบปากคำอาผะนะฮะ
ก็ยังให้การไม่อยู่กับร่องกับรอยพูดอันนั้นทีพูดอันนี้ที
แต่ยอมรับสารภาพว่ามีคนสั่งอุ้มครับคุณผู้ชมฮะ
และตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีคนเกี่ยวข้องอีก สามถึงห้า คนได้
ความคืบหน้าคดีอุ้มน้องจีน่าหรือเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่ง
อายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนหายตัวไปจากบ้าน
จากหมู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จากการสอบปากคำล่าสุดครับนายอาผะให้การโดยอ้างบอกว่าสาเหตุที่อุ้มน้องจีน่าไปเพราะว่าได้รับการว่าจ้าง
จากลุงกับป้าของน้องจีน่าวงเล็บ ไม่ใช่ลุงกับป้ากับญาติที่ไปเจอบนกระท่อมนะ
มีลุงกับป้าอีกกลุ่มหนึ่งนะอันนี้แยกแยกไว้นะฮะ

นี่แหละฮะบอกแล้วว่าให้การไม่อยู่กับร่องกับรอย
อาผะบอกว่าเอาน้องจีน่าไปให้ลุงกับป้านี้
แล้วลุงกับป้านี้ก็เอาน้องจีน่าไปฝากกับบุคคล
ในหมู่บ้านห้วยฝักดาบให้ดูแลต่อก่อน นะฮะ
ก่อนที่ญาติของจีน่าสามคนเนี่ยที่จะไปเจอที่กระท่อม
โดยญาติที่ไปเจอน้องจีน่าสามคนให้การบอกว่า
รู้จุดเจอจีน่าจากหมอผีใช่ไหม
อ้าวหมอผีเดี๋ยวตำรวจเขาจะสอบท่านด้วยนะ
เพราะมีข้อมูลบอกว่าหมอผีเรียกรับผลประโยชน์ฮะ
บอกว่าถ้าเจอเด็กขอรางวัลด้วยนะ
คาดว่าทั้งหมดจะเป็นขบวนการเดียวกันหรือเปล่าครับ
และจากการสอบสวนพบว่ามีผู้ร่วมขบวนการกับนายอาผะ
อีก สามถึงห้า คนแต่ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะครับ
แล้วก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะเป็นใครมีส่วนร่วมนะฮะ
กับการกระทำความผิดในส่วนใดบ้าง
นอกจากนี้นะครับตำรวจเตรียมจะเอารูปผู้ต้องสงสัยรายอื่นนะ
คือจีน่าเนี่ยก่อนหน้านี้ชี้อาผะถูกไปแล้ว
มีรูปตั้งเยอะนะฮะแต่ในนั้นมีอาผะด้วย
จีน่าชี้อาผะไป คราวนี้จะเอารูปคนอื่นๆมาบ้างเพื่อให้ชี้ยืนยันว่าใครอุ้มไป หลังถูกอุ้มใครเอาไปแล้วจีน่าไปอยู่บ้านไหน
หลังไหนขณะที่ชุดสืบสวนนะครับ
จะนำตัวอาผะไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วแจ้งข้อหาและฝากขังให้ได้ภายในวันนี้แหละ
โดยเมื่อวานนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
อย่างเป็นทางการนะครับต้องรอพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่รวบรวมเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนำมาประกอบการออกหมายจับ
ประกอบสำนวนคดีให้รัดกลุ่มเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหานั้นปฏิเสธหรือไปดิ้นหลุดในชั้นศาลเพราะว่าหลักฐานอ่อน สำหรับกลุ่มพยานที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอกจากอาผะผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ
ดูตามชาร์จไปจะได้เข้าใจนะครับตำรวจสอบพยานเพิ่มเติมสี่กลุ่ม

สองนะฮะกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ถูกซัดทอดสามคน
ได้แก่ลุงป้าแต่ไม่ใช่คนที่ไปเจอน้องนะ
แล้วก็จะมีชาวบ้านเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนในกลุ่มนี้
กลุ่มที่สามกลุ่มที่ไปเจอน้องจีน่าที่กระท่อม
นายจบุสือจลือคนนี้เป็นลุง
นาย ขออภัยครับนางนาคาจูจลือคนนี้เป็นป้า

เป็นกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ห้าคนครับคุณผู้ชมครับ ครับ
อันนี้คือข้อที่จริงจากการสอบปากคำ
มาดูการวิเคราะห์จากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรอง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกันบ้างผู้การแต้ม
ผู้การหูดำนะฮะวิเคราะห์บอกว่า
น่าจะมีผู้บงการให้อุ้มน้องจีน่าไปจากครอบครัวนะ
เพราะลำพังอาผะท่านมองว่าไม่น่าจะทำอะไรได้
เนื่องจากอาผะเนี่ยถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำ
ตั้งแต่วันแรกที่น้องจีน่าหายตัวไป
นั่นแสดงว่าต้องมีคนคอยดูแลและให้นมและป้อนอาหารเด็ก
ส่วนแรงจูงใจเนี่ยตำรวจต้องสอบสวนให้ชัดเจน

ไม่ว่าจะเป็นประเด็นถูกใจถูกชะตาเอ็นดู

หรือจะเอาน้องไปเพื่อไปทำตามความเชื่อ

รวมทั้งการอุ้มเพื่อเรียกค่าถ่ายด้วย
หรือว่าการกันแกล้งกันจากปัญหาส่วนตัว
คือประเด็นไหนก็ตัดทิ้งไม่ได้เลยท่านบอก
แต่ส่วนตัวท่านนะท่านให้น้ำหนักไปที่
เรื่องการเอาตัวน้องไปทำพิธีกรรม
เพราะว่าท่านชี้บอกว่า
คำสารภาพของอาผะครั้งแรกสุดนั่นแหละนะ

แม้ว่าภายหลังจะมีการซัดทอดว่า
มีคนอยู่เบื้องหลังการอุ้มน้องจีน่าก็ตามฮะ

ข่าวนี้ต้องให้เครดิตทางมูลนิธิกระจกเงา
เพราะว่ามูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเขาตามเด็กหาย

มองปุ๊ดป๊าดรู้เลยว่าคดีนี้มันไม่ปกติธรรมดา
เมื่อวานนี้พี่เอกเอกลักษณ์หลุ่มชุมแขเนี่ย

พี่เอกลักษณ์หลุ่มชุมแขบอกอย่างตรงเลยนะ
บอกตรงไปตรงมาผิดทุกข้อ
ที่เด็กไปอยู่กลางป่าในกระท่อมตรงนี้
ผิดเลยฮะเอกลักษณ์หลุมชุมแขเอาตำแหน่งของพี่เอกก่อน
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์
มูลนิธิกระจกเงาเมื่อวานนี้ไปที่โรงพักแม่แตง
จังหวัดเชียงใหม่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ข้อสังเกตหลายข้อก็จะคล้ายกับข้อสังเกตของชาวเน็ต

แต่ข้อสังเกตที่นี่มองรู้ปาร์ตเลยว่านี่เขาช่ำชอง

อย่างเรื่องของอึเรื่องของฉี่
โดยปกติเด็กจะอึเด็กจะฉี่
มันต้องมี สมมุติจะนอนค้างคืนที่นี่มันต้องมีแหละต้องมีร่องรอยบ้างแต่พอดูแล้ว มีรอย
กริบเลยใสปิ๊งไม่เจอใดๆทั้งสิ้นเลยพี่เอกบอกอันนี้คือความไม่ปกติแล้วจึงหมายถึงน่าจะมีคนเพิ่งเอาเด็กมาวางไว้
ก่อนหน้าที่จะมีคนกลุ่มแรกมาเจอน้องจีน่าไม่นาน
เพราะฉะนั้นรอยเหงื่อยังไม่มีเลย
เหงื่อของจีน่ายังไม่มีรอยอึรอยฉี่ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
นี่คือความผิดปกติที่ตำรวจรับเอาไปขยายผลต่อนะครับ

ทำไปทำไมก็คือน่าจะเป็นความขัดแย้งภายในครอบครัวหรือกับคนภายนอก
ให้น้ำหนักเรื่องนี้เอ้าแล้วเรื่องค้ามนุษย์เอาเด็กไปทำขอทาน
ถ้าเอาเด็กไปทำขอทานเด็กไม่อยู่ตรงนี้หรอกไปนานแล้ว
หรือเรียกค่าไถ่เอาล่ะสมมุติถ้าจะมีการเรียกค่าไถ่
เขาคงเรียกตั้งแต่วันแรกแล้ว
นี่ผ่านมาหลายวันไม่มีการเรียกเงินสักบาทเดียว
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นความขัดแย้ง
ความขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะจึงไม่ถึงขั้นฆาตกรรมเด็กตาย
น้องก็เลยรอดไงวิเคราะห์กันไว้แบบนี้นะครับ
แต่เชิญที่หน้าจอทีวีเนรนแอร์จอมขมังเวศ
เนรนแอร์ฟันทงไม่ตรงกับพี่เอก
เนรนแอร์บอกว่าเอาไปเนี่ยเขาจะฆ่าเขาตั้งใจจะฆ่า

ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็มีกระบวนการทำแบบนี้เหมือนกัน
จะเอาเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย
ไม่ว่าจะเด็กที่ดูแล้วมีพลังพิเศษหรือไม่มี
เอาไปก่อนเอาเด็กอายุไม่เกินห้าขวบฮะ
จะเอาร่างของเด็กมาบูชายัน
เพื่อที่จะเอาน้ำมันน้ำมันคือเหมือนเวลาเผา
มันจะมีคล้ายน้ำมันไหลออกมา
จะเอาน้ำมันจะเอาร่างกายไปทำเป็นวัตถุมงคล
วัตถุของขลังเป็นศาสตร์ด้านมืด
ดังนั้นเนรนแอร์จอมขมังเวศเชื่อเลยว่า
การพาน้องจีน่าไปครั้งนี้มันมันคือในบอกมัน
กูไม่รู้ว่าใครนะมันตั้งใจจะเอาเด็กไปบูชายัน
ทำของขลังคนคุณสายมนต์ดำอย่างแน่นอนฟังเนรนแอร์
ไปบูชายันเนี่ยแน่นอนแล้วก็บูชายันเสร็จแล้วจะเอาไปไหนก็ได้
เหมือนเขาเอาของมาเส้นซ่านะฮะ
แล้วเส้นซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วไหว้เรียบร้อยแล้วเอาไปกินแล้วไปทำไปอะไรก็แล้วแต่เรื่องเขาแหละ
เด็กนะฮะเด็ก ก็มีลักษณะดีอะฮะ
ไม่เกินในอายุไม่เกินห้าขวบสามขวบหรือขวบกว่าหรือไปเจ็ดแปดเดือน
จะต้องเป็นชายหรือเป็นหญิง เป็นหญิงก็
มารี และท่านกุมารทองครับ

แล้วอย่างสีผงสีผิวอะไรวันเดือนปีเกิดมันมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็มัน
ไม่ไม่เรียกชั้นวรรณะครับผม
คนที่จะมีความรู้ทางด้านนี้ต้องไปเรียนจากพระด้วยแต่ไปเรียนจาก

อืมเป็นคนแบบชนเผ่าหรือว่าเป็น

พวกเกี่ยวกับด้านเลขยันพระคาถาอาคมเนี่ยสายพม่าสายผีอะ
การกระทำมันชัดเจนว่าจะเอาเด็กไปบูชายันแน่นอน
แล้วก็เชื่อว่าอาผะจะเป็นคนสำคัญของกระบวนการบูชายันน้องจีน่าครั้งนี้จะยังทำไม่สำเร็จนั่นเอง
อันนี้ตรงกับผู้การแต้มวิเคราะห์เมื่อกี้นะ
พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของพิธี เออ ใช่ นะฮะ นะคะ